ยังไม่ตกเลยนะไม้ด่าง
มีถนนไม้ด่างแห่งแรกในประเทศไทยแล้ว นะ มี แล้ว
อยู่ที่ปลาจีนบุรีครับที่อำเภอประจันตคามครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าใครรักไม้ด่างแล้วมาดูของที่นี่นี่
ถนนไม้ด่างที่ว่านี้คือบริเวณริมถนนสายสุวรรณสอนน้ำตกตะคร้อครับ
ที่ตะบนโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจินบุรี
ซึ่งกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่นะครับช่วยกันตั้งชื่อว่า
ตลาดไม้ด่างบ้านยางเรียกทรัพย์นะครับ
โดยชาวบ้านชาวสวนในพื้นที่นะครับจะนำผลผลิตนะครับ
เฉพาะไม้ด่างมาวางขายกันตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะ
มีทั้งหน้ากากฟาโรนะครับหูช้างด่างเหลืองสบู่เลือดด่าง เพชรเจ็ดสี
แล้วก็อีกหลากหลายสายพันธุ์ซึ่งราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ
มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักล้านจ้า
แต่เจ้าของบอกว่ายังก่อนยังไม่ขายเพราะมองว่าเจ้าต้นนี้
มันกำลังเจริญเติบโตและยังมีหน่ออยู่รอบอีกจำนวนมาก
ซึ่งเฉพาะหน่อเนี่ยก็ขายราคาหน่อละสองแสนแล้วล่ะนะฮะนอกจากนี้นะครับ
ครับคุณผู้ชม หูช้างด่างราคาแสนสองครับคุณผู้ชม
กระดาษดำด่างเจ็ดหมื่นฮะ
สาเหตุที่ราคาแพงคือมันปลูกยากครับคุณผู้ชม สบู่เลือดนี่ก็แพงค่ะเนี่ยเลือดด่างเนี่ยค่ะ ถ้าถ้าเขาตั้ง ค่ะตอนนี้อยู่ที่อยู่ต้นนี้ขายอยู่ที่แสนห้าค่ะ ราคาล่ะราคา ที่เราขายนะวันเนี้ย สูงสุดของที่ร้านนี่คือ
นายไพศาลต่างต่างแขวงนะฮะท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดตำบลโพงามเนี่ย
ท่านเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านเนี่ยเคยเอาไม้ประดับต่างนะ
แล้วก็ไม้ด่างไปขายที่ตลาดจตุจักรกรุงเทพ
ตลาดดงบังปลาจีนนะครับ
แต่พอเกิดไอ้โควิดสิบเก้าตลาดทั้งสองแห่งถูกสั่งปิดชั่วคราวไง
ชาวบ้านก็เลยมาขายทางออนไลน์นะครับ
แล้วก็รวมตัวกันมาเปิดถนนไม้ด่างแห่งนี้

คาดว่ารายได้เนี่ยเฉลี่ยหลักแสนบาทต่อวันทีเดียวครับ